คุณผู้ชมคะมาดูข่าวเกี่ยวกับตัวเลขกันหน่อยค่ะ
เพราะแหมวันจันทร์หน้าแล้ววันที่เราจะรวยส่งท้ายปลายปีกันนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูกันหลายที่เลยที่แรกก่อนพาไปที่อ่างทอง
ที่นี่เนี่ยนะคะก็คือที่ศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
พาไปดูอะไรคะโคนต้นโพออาถรรพ์ค่ะคุณผู้ชม
วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้ง
อยู่ที่อำเภอชายโยชาวบ้านเนี่ยเขาอุ้ยเดินทางไปส่องเลขเด็ดเจ้าแม่
เกล็ดแก้วกันค่ะแล้วก็มีร่างทรงนุ่งขาวห่มขาว
เอาหม้อดินแล้วก็ไม้คานมาทำพิธีขอโชคลาภกับเจ้าแม่
ใช้ไม้คานสอดไปข้างหม้อดิน
แล้วหลังจากนั้นต้องอธิษฐานแล้วก็ทำพิธีค่ะ
เป็นการหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์
หลังจากนั้นเนี่ยก็แน่นอนล่ะคนก็ต้องไปส่องขันน้ำมนต
ว่ามันใกล้เคียงกับเลขอะไรบ้าง
คนไปรุมดูกันเพียบเลยแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ตัวเลขที่แตกต่างกันไป
อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะนะ
ตาคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขไทยเลขอาราบิกยังไง
อันนี้แล้วแต่เลยค่ะเราไม่ห้ามกันนะคะ
ค่ะส่วนจุดนี้ไม่ไปไม่ได้เลยนะคะ
ไปทุกสองสัปดาห์ ทุกงวด
ทุกงวดทุกงวด คำชโนธอำเภอบ้านดูบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีค่ะประชาชนทั่วทุกสารทิศมุ่งหน้าไปกราบ
ไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ
นอกจากไปขอตัวเลขแล้วก็ต้องไปขอโชคลาภแหละ
รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอความเป็นสิริมงคล ค่ะ
จากนั้นจุดที่ต้องเลยเข้าไปไม่ไปไม่ได้
โคนต้นมะเดือยักษ์คุ้มทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่า
แล้วก็ไปส่องขันนมลที่พ่อจ้ำคำชโนธทำเอาไว้
เมื่อวานนี้พิเศษมีสองขันที่ส่องน้ำตาเทียน
ที่จะเห็นองศาการหักงอคดโค้งตามแต่จินตนาการ

ทำไมคำมันยากจังเห็นเลขอะไร
เอาสรุปว่าเอามันคดเป็นอะไรละกันเป็นเลขอะไรละกัน
ศูนย์ถึงศูนย์ถึงเก้าเนี่ยนะคะ
และที่โคนต้นมะเดือยักษ์ยังมีแม่ชีนั่งสมาธิขอพร
จากพ่อปู่แล้วก็แม่ย่าบรรดาผู้มาขอโชคลาภ
ก็ถามแม่ชีว่ามีเลขมงคลให้ไหม
แม่ชีเขียนเลยค่ะเขียนส่งให้ทันทีเลย
กลับหัวดิฉันยังมองไม่เห็นขอแบบให้ถูกทางไหม
หมึกมันจางด้วยนะมองจากตอนนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ

นี่แหละนี่แหละประมาณนี้แหละมองกันไปนะคะ
อันนี้ไม่ต้องเดาเลยนะไม่เหมือนน้ำตาเทียน

ใครชอบตัวไหนเสี่ยงโชคกันค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ฮือฮาเหมือนกันคุณผู้ชม
เป็นที่สุดของที่สุดและที่สุดแห่งการเจิมรถค่ะ

เห็นแบบนี้นึกว่าอยู่ในอุโบสถอะไรนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ภาพปฏิมากรรมพระอุโบสถอะไรไม่ใช่

พระอาจารย์ประสิทธิ์อริโยวัดทรัพย์กองทองที่เพชรบูรณ์เนี่ย
กำลังเจิมรถลงยันที่ฝากระโปรงหน้า

แล้วดูลายเส้นสิคะทั้งคมทั้งเข้ม
ทั้งวิจิตบรรจงงานศิลป์ชัด

แล้วใช้เวลาเนี่ยกว่าจะเจิมรถกว่าจะลงยันเสร็จนี่
นานเลยนะคะเพราะว่ามันละเอียดจริง
แต่ที่นานกว่าการเจิมรถนานกว่าการลงยัน

กว่าจะว่างรอเป็นปีคุณสุภาษารา
ถึงจะว่างมาเจิมรถให้แบบนี้
ทีนี้ค่ะพอเห็นเจิมรถแบบนี้แล้ว
หลายคนบอกว่าอยากรู้ว่าป้ายทะเบียนอะไร

ป้ายทะเบียนงองูบใบไม้

ขับขี่ให้ปลอดภัยต้องมีสติอย่าประมาท
อันนี้เป็นข่าวตัวเลขที่เรานำมาให้ได้ติดตามกันนะคะ

สิ่งที่มันจะได้เงินมาได้ง่ายที่สุด
แบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเสี่ยงคือการตั้งใจทำงาน

เออสองมือสองเท้าของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่เรา